ไปบ้านคุณที่ตรงไหนคะมีอะไรมาล่อ

ความสวยงามของใบเมเปิ้ล
เฮ้ยบ้านคุณอยู่ออสเตรเลียเหรอ?

ตกใจหมดเลย
นี่คือต้นเมเปิ้ลครับหรือภาษาบ้านนะ
ชาวบ้านนะเขาเรียกว่าต้นกวมแดง

จากสีเขียวเป็นสีแดงที่สดใส
คาดว่าภายในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้เป็นต้นไปนะ

ใบเมเปิ้ลมันจะเป็นสีแดงสดเต็มไปหมดเลยทีเดียว

มันเริ่มสลัดใบร่วงหล่นสู่พื้นดินแล้วด้วย
สวยอะแล้วเราก็มานั่งที่พื้น

แล้วคุณลองนึกภาพดูน้องใบตองคุณนอนลงไป

และที่สำคัญขึ้นมาเป็นไงรู้ไหม ยังไง
มดกัด คุณไปนั่งทับรังมดเหรอคะ

ตรงนี้เป็นจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับ

นักท่องเที่ยวก็รอไปชมกันด้วยแล้วก็ถ่ายรูปกัน
ที่บริเวณหน่วยพิทักษ์น้ำตกหมันแดง
ซึ่งเป็นใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตำบลเนินเพิ่ม
อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก ค่ะ
ไปถามกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าก็คือนายสุริยากาลสุขนะครับ
เปิดเผยว่า หนาวปีนี้นอกจากนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวชม
สัมผัสอากาศหนาวแล้วช่วงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวยังได้ชมกับต้นเมเปิลกว่าร้อยต้น
ที่นี่เขามีเยอะนะครับเริ่มผลัดสีจากใบสีเขียวเป็นสีเหลืองอ่อนสักพักแดงเต็มต้นเลย
เขาบอกระยะเวลาในการเปลี่ยนสีเนี่ยมันจะสั้นมากนะ
คือมันจะมีสีแดงอยู่บนต้นประมาณสัก สี่ถึงห้า วันแบบนี้
หลังจากนั้นฮะใบมันจะ ใช่มันจะร่วงลงบนพื้น คือใช้เวลาอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม วัน ผลัดใช่ไหม
พบกับน้ำตกหมันแดงที่อยู่ระหว่างภูทับเบิกกับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ถนนสายภูทับเบิกภูหินร่องกล้าห่างจากภูทับเบิกประมาณสักสิบเอ็ดกิโลเมตร
แล้วก็ห่างจากที่ทำการอุทยานสักสิบแปดกิโลเมตร
ผมว่าเอาจริงๆระยะทางก็ระดับหนึ่งแต่ถ้าคุณ มีร่างกายที่แข็งแรงคุณก็ไปได้ ค่ะ
เส้นทางนี้นะครับจะพบกับไมเมเปิ้ลสีแดงเป็นทางราบเดินง่ายฮะ
ภายใต้ร่มไม้ที่หนาทึบแสดงว่าไม่ร้อนเท่าไหร่
มันจะมีหลายจุดหลายต้นไงเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงปีใหม่คุณไปคุณเจอ
แน่นอนแนะนำให้ไปเที่ยวนะครับที่หน่วยพิทักษ์น้ำตกบันแดงใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกนะจ๊ะ
ใช่ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามคุณผู้ชมท่านไหนไปเที่ยวที่ใด
ส่งไลน์มาคุยกันหรือว่าจะส่งภาพมาที่เฟซบุ๊คก็ได้

ดิฉันแอบไปดูรูปที่เขาถ่ายกันสวยดีเหมือนกันเนาะ

ถั่วแดงเป็นพืชตระกูลเดียวกับเมเปิ้ล

ใช่ไม่ต้องไปต่างประเทศ